คุณผู้ชมฮะไปดูเหตุการณ์ระทึกที่มุกดาหารนะครับ
เพราะว่าเกิดไฟไหม้ร้านอาหารแห่งหนึ่ง

มีพลเมืองดีอยู่แถวนั้นกันพอดีฮะ
เห็นไฟไหม้ก็รีบเลยรีบช่วยกันคนละไม้ละมือ
ในการดับไฟไหม้ครั้งนี้นะครับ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

ก็เลยรีบกันมาช่วยนะฮะช่วยกันดับเพลิงนะฮะ
ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์ครั้งนี้
ทีมข่าวสอบถามไปยังเจ้าของร้านอาหารแห่งนี้
บอกว่าน่าจะเกิดจากไฟช็อต
แล้วประกายไฟมันอาจจะโดนแบบวัสดุอุปกรณ์
รังน้ำอัดลมที่อยู่ใกล้ตรงนั้นพอดีนะครับ
ซึ่งทางร้านไม่ได้รับความเสียหายอะไรมากเท่าไหร่
เพราะว่ายังดีนะที่มีพลเมืองดี

ก่อนที่เพลิงจะลุกลามไหม้ทั้งร้านไหม้ทั้งหลังนะฮะ

เป็นการตัดสินใจที่แบบถูกต้องมากทีเดียวนะคะ